ที่เชียงใหม่ค่ะเมื่อคืนนี้นะคะ
มีเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกันภายในร้านคาราโอเกะ
พัฒระคาราโอเกะที่อำเภอสารพี
สาเหตุก็คือแย่งไมค์ร้องเพลงคาราโอเกะ
แล้วก็แย่งกันจีบสาวที่เป็นพนักงานอยู่ในคาราโอเกะค่ะ
คนที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ยอายุสี่สิบ
แล้วคนที่ไปทำร้ายเขาเนี่ยนะคนหนึ่งอายุ๑๗

แล้วทำร้ายเขาฟันร่วงหมดปากอะ
หูฉีกหูหลุดออกไปเลยอะคือเขาเจ็บสาหัสเลยนะคะ

ไอ้คนที่ไปแย่งไมค์แย่งจีบสาวกันเนี่ยเขาเช็คบินออกจากร้านไปแล้ว
แล้วย้อนกลับมาทำร้ายคนนี้เขาไม่รู้เรื่องอะ
แล้วจะรับผิดชอบเขายังไง เขาฟันล่วงหมดปากหูฉีกหูหูขาดไปเลยอะ
นี่ดูสิเขาบอกเอาหมวกกันน็อกฟาดแล้วก็เอาท่อนเหล็ก

แล้วเขาก็ไปตรวจสอบนะคะที่ร้านพัฒระคาราโอเกะ
ตำบลหนองพึ่งอำเภอสารพีนะคะเจ็บสาหัสเลย
เขาก็ไปตรวจสอบผู้บาดเจ็บนี่นอนคว่ำหน้านะคะ
หน้าบวมฟันหลุดหมดปากอะคุณภาคภูมิ ครับ
กรามหักหูฉีกใบหูหายอาการสาหัสนะคะ
ผู้บาดเจ็บชื่อว่านายอคำสิงอายุสี่สิบแปดปี
เป็นชาวไทยใหญ่ค่ะอยู่ที่ตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริม
คนร้ายหลังก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
จากการสอบสวนเบื้องต้นสาเหตุก็คือแย่งกันจีบสาว
เหมือนกับเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านคาราโอเกะค่ะ
แล้วก็แย่งไมค์ร้องเพลงคาราโอเกะกัน
คนร้ายเนี่ยเข้ามากันสองคนเขาก็เลยไม่พอใจ
เอาหมวกกันน็อกเอาเหล็กแป๊บเนี่ยนะทำร้ายร่างกาย
จนในออบาดเจ็บสาหัสทำร้ายเสร็จก็หนีไป
ตำรวจสพสารพีจับได้แล้วนะคะ ครับ
สองคนที่ไปทำร้ายเขาเนี่ยอายุสิบเจ็ดเองคนนึงอะอีกคนนึงสิบเก้า
จับได้ที่บ้านในตำบลหนองพึ่ง
ค่ะก็นำตัวไปสอบสวนที่โรงพักปรากฏว่าปัสสาวะสีม่วงด้วย
อ่า ทั้งสองคนก็รับสารภาพว่าก่อนก่อเหตุไปเที่ยวร้าน
คาราโอเกะแห่งเนี้ยค่ะอืมแล้วก็มีปัญหากับอีกโต๊ะหนึ่ง
แย่งไมค์กันเนี่ยแผนผังที่เขาเขียนให้ดูแย่งไมค์กันร้องเพลง
เป็นไมค์เวียน อืม ครับ ใช่ค่ะ แล้วก็นั่งโต๊ะข้างกันเลยค่ะ
แย่งไมค์ด้วยจีบสาวเสิร์ฟคนเดียวกันด้วย ก็เลยทะเลาะกันอืม
ตอนแรกออกจากร้านไปก่อนนะคะครับแล้วก็ย้อนกลับมา
บุกเข้าไปทำร้ายโต๊ะข้างจนเขาเจ็บสาหัสแต่สุดท้ายมารู้ว่า
ผิดคน ไอ้โต๊ะข้างที่ทะเลาะกันเช็คบินออกไปแล้ว โอ้โห
แล้วคนนี้มานั่งโต๊ะนี้พอดีไงเนี่ยเลยถูกทำร้ายฟรี
ถูกทำร้ายเฉยเลยอะ ตำรวจก็แจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะและข้อหาเสพยาเสพติดด้วยนะคะ
ก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ แสดงว่ามันเมาทั้งเหล้า
เมายาด้วยอะ เมาขนาดที่ว่ามีเรื่องกับใครยังจำหน้าคนที่มีเรื่องด้วยไม่ได้